มิจฉาชีพโทรศัพท์มา

พัสดุของคุณสืบสกุลที่ส่งไปที่จีนเนี่ย
ตอนนี้ถูกตีกลับแล้วในนั้นมีสิ่งผิดกฎหมาย
ต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณสืบสกุล

มีการโอนสายอุ้ยเดี๋ยวให้คุยกับตำรวจบ้าง
เดี๋ยวให้คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้บ้าง

นี่ค่ะพี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้
นี่คือคุณสุดใจพิมลนอกเป็นชาวโคราช
เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าเนี่ยพี่ก็โดน
แล้วก็บอกว่านี่คุณสุดใจใช่ไหมคะ
คุณสุดใจคะมีพัสดุตีกลับมาจากจีนค่ะ

ในกล่องนั้นที่เป็นชื่อของคุณสุดใจส่งออกไป
มีหนังสือเดินทางผิดกฎหมาย สิบสอง เล่มค่ะ

พี่ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งเลย

ไม่ได้ส่งของไปจีนจะส่งไปทำไม

เดี๋ยวโอนสายให้ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ทีนี้คนที่รับสาย
หลังจากที่โอนสายไปแล้วนะก็บอกว่าสวัสดีครับผมร้อยเวรนั่นนี่

แล้วมีการบอกด้วยว่าได้ครับเดี๋ยวผมประสานกับผู้กำกับจะให้ช่วยเหลือนะครับ
ทีนี้ระหว่างที่รอสายอะค่ะ สิ่งที่พี่สุดใจได้ยินนะนะ
เหมือนกับทางฝั่งปลายสายเขาก็กำลังวอ
กำลังวิทยุสื่อสารคุยกันเรื่องของพี่สุดใจนี่แหละ
ทีนี้มีอีกคนนึงมารับสายต่อ ครับ
เอ้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีชื่อของคุณสุดใจเนี่ย
เปิดบัญชีอยู่หลายธนาคารเลยพี่สุจัยบอกว่าไม่จริง
พี่ไม่ได้เปิดหลายธนาคารแล้วเขาบอกด้วยนะ
เงินในบัญชีนี้มีอยู่เพียบเลยเอางี้ไม่รู้ว่าคุณสุดใจเนี่ย
มีความผัวพันเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือเปล่า
ดังนั้นต้องโอนเงินมาให้มาตรวจสอบเส้นทางทางการเงินหน่อย
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เกี่ยวข้องจริงเนี่ยเดี๋ยวตรวจสอบเสร็จ
คุณไม่ต้องกลัวนะผมเนี่ยเป็นตำรวจเดี๋ยวผมจะโอนเงินคืนให้คุณภายในสองชั่วโมง
แล้วคุณไม่ต้องไปบอกใครคุณไม่ต้องเล่าให้ใครฟังนะคุณเชื่อผม
เนี่ยปลายสายบอกแบบนี้แต่ตำรวจก็ตำรวจปลอมคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยนะพอพี่สุดใจเขาได้ยินแบบนี้ค่ะ
คือก็กลัวไงชาวบ้านตาดำไม่รู้อะไรหรอกปลายสายเขาบอกว่าเป็นตำรวจสอนอนั้นนี้
เราก็กลัวแล้วพี่สุดใจเขาก็บอกว่าพี่บริสุทธิ์ใจทำยังไงรู้ไหม
พี่เลยโทรไปยืมตังค์ลูกชายบอกว่าลูกเนี่ยแม่ขอยืมตังค์หน่อย
แล้วสุดท้ายโอนเงินไปให้ตามที่ปลายสายเขาบอกโอนไปให้นะเกือบหมื่นเจ็ดอะ
บาท ทีเนี้ย รอสิคะ รอว่าจะโอนเงินคืนใน สอง ชั่วโมงไหม
ไม่โอนค่ะหายเงียบไปเลยทีนี้พี่สุดใจเขาก็เลยเล่าให้กับลูกสาวฟัง
ลูกสาวบอกว่าแม่ทำไมแม่ไม่เล่าให้หนูเร็วกว่านี้
เนี่ยแม่มาเล่าตอนแม่โอนตังไปแล้วแม่รู้ไหมแม่โดนหลอก
เนี่ยหนูฟังข่าวมาข่าวแบบนี้เยอะเลยทีนี้ค่ะทำยังไงล่ะ
ลูกสาวก็เลยต้องพาแม่มาแจ้งความที่สพโพกลาง
ตำรวจก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้นะมีคนมาแจ้งความอย่างคุณป้าเนี่ย
มีทั้งหมดห้าคนแล้วแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ย
รวมแล้วสองแสนกว่าบาทอันนี้ที่สพโพกลาง
ยังมีพื้นที่อื่นอีกคุณผู้ชมดังนั้นอย่าหลงเชื่อนะ
วิธีการที่อยู่ดีมาอ้างว่าจะตรวจสอบเส้นทางการเงินคุณ
ต้องโอนตังมาให้เท่านี้เพื่อตรวจสอบก่อนแล้วจะโอนตังคืน
มันตรวจสอบอะไรแบบนี้ไม่ได้ทางที่ดีค่ะ
ดิฉันไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเลย
อันนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วไม่ต้องโอนเงิน
ไม่ต้องบอกเลขที่บัญชีของเราด้วยนะคะ อืม